ใครที่ชอบล่องแก่งหรือว่าเที่ยวผจญภัยตามธรรมชาติแบบนี้ไปได้นะคะแต่ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
เพราะว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้ยังคงฝนหนักอยู่พอสมควรหลายพื้นที่เลยนะคะ
ปัจจัยก็มาจากร่องฝนที่พาดผ่านตอนบนและตอนกลางของประเทศค่ะ
รวมถึงมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้คือลมประจำฤดูที่หอบเอาความชื้นแถวอันดามันเนี่ยขึ้นฝั่งไป
ทำให้เกิดปัจจัยและก่อให้เป็นเมฆฝนตกลงมาหลายพื้นที่นะคะ
ดังนั้นแล้วค่ะใครก็ตามที่จะทำกิจกรรมใดตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อน
คาดการณ์กันล่วงหน้าจนถึงวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมเลยนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานฝนจะยังคงมีอยู่แต่ลดลงจากช่วงสัปดาห์ก่อนนะคะ
สำหรับพื้นที่ที่จะเกิดฝนเนี่ยมีประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่
พื้นที่ไหนไม่มีฝนแดดจัดอากาศร้อนเลยล่ะค่ะ
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกฝนลดลงนะคะยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ส่วนทะเลภาคกลางภาคตะวันออกนี่นะคะคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร

ส่วนภาคใต้ฝนตกลากยาวทั้งสองฝั่งนะคะโอกาสเกิดฝนประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
จะตกหนักบางแห่งบริเวณหน้าเขาหรือว่าบริเวณด้านรับลมเช่นพังงาภูเก็ตระนองนะคะ
จุดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรเรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรู้ก่อนร้อนหนาว

โอ้โหลูกสวยมาก